ไปรายงานไปติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์

ค่ะพี่เบิร์ตคุณน้ำแข็งแล้วก็คุณดอม

โอ้โหต้องเรียกว่าอึดอัดแล้วก็แออัดกันน่าดูนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะกองทัพสื่อมวลชนเนี่ย
จะเห็นข้างหลังนะคะมีบรรดาแกนนำ
แล้วก็อดีตสอสอของพักเพื่อไทยหลายคนนะคะ
มานั่งรอเพื่อที่จะต้อนรับนายทักษิณนะคะ
ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่า

น้องสาวที่โพสต์ภาพ ได้สวมกอดส่งพี่ชาย
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะ
ด้วยความ โศกเศร้านิดนึงนะคะ
เนื่องจากว่าจะเป็นการแยกกันเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่ไปพำนักอาศัยอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะคะก็ เนืองแน่นไปด้วย
บรรดาสมาชิกนะคะก็มีหลายคน

ก็รับท่านเวลาเก้าโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปที่สภาเพราะว่าสภาจะเริ่มเวลาประมาณสักสิบโมง
แต่ว่าใน การโหวตคงมีช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ
เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพ สีหน้าของท่านนายกทักษิณบนเครื่องบิน

หลายคนได้เห็นภาพนั้นเปิดออกมาแล้ว
ท่านก็มีความสุขแล้วก็คงจะได้ดีใจที่ได้กลับมาบ้านเกิดนะครับ
แล้วก็วันนี้ถ้าพูดถึง ในบรรยากาศโดยส่วนรวมแล้วเนี่ยนะครับ
ทุกคนที่มาวันนี้ ใจเต้นดีใจนะครับ
แล้วก็อยากให้ท่าน กลับมาเรารอคอยวันนี้กันมานานเต็มที่แล้วครับ
ปีบรรยากาศที่ได้ได้เคยไปเจอที่ต่างประเทศกลับมาเจอประเทศไทย

วันวันที่พบท่านวันนั้นก็คือท่านก็ยังมีความ เหงาเหงา
แต่ว่าวันนี้ท่านจะมากลับมาเจอคนไทยแล้วก็กลับมาบ้านเกิดเนี่ยนะครับ

แล้วก็พวกเราทุกคนที่มาวันนี้ก็เช่นกันครับตื่นเต้นกันมากครับ
ก็หลายคนก็มีความรู้สึกเดียวกันนะคะ
ทั้งคุณสมคิดเชื้อคงนะคะหลายหลายคนเลยค่ะ

ข้างหลังนี้นะคะที่ฉันไม่สามารถที่จะเดินเข้าไป
สอบถามความรู้สึกของหลายคนได้นะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ

เสร็จสิ้นกระบวนการยุติธรรมบริเวณภายในอาคารนะคะ
ก็จะออกมาทักทายนะคะแล้วก็ให้สื่อบันทึกภาพ
ที่วันนี้นะคะมีความตั้งใจมารอพบกับคุณทักษิณเลยค่ะ
เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารนะคะ
จะรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

คุณสิริวัลค่ะโอ้ได้เห็นบรรยากาศ
คือทั้งสื่อมวลชนเองแล้วก็กองเชียร์
คนเอฟซีไปรอแบบเต็มที่นะ
แออัดจริงนะ คุณศิริวัลต้องยืนรายงานอย่างเงี้ย ใช่
แล้วมือก็อยู่อย่างนี้เพราะว่าข้างติดหมดเลย
นะครับทั้งกองทัพสื่อมวลชนนะครับ
แล้วตอนนี้คนเสื้อแดงเขาก็ไปเติม
เติมที่มาจากเหนือมาจากกลางมาจากอีสาน
ก็ไปเติมไปเติมซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็น่าจะเป็นไปตามเวลาที่มีการคาดการณ์
และแจ้งต่อท่ากาศยานเอาไว้
เครื่องบินของคุณทักษิณน่าจะมาถึงในเวลาเก้านาฬิกา
เมื่อสักครู่เราอัปเดตไปเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้าเนี่ยอยู่เหนือมาเลเซีย
แล้วตอนสี่ สิบห้าล่ะ ใช่ นี่พ้นมาเลเซียแล้ว ตอนนี้เข้าสู่อ่าวไทยแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องค่ะเพราะว่าตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยนะคะ
เครื่องบินอยู่น่านฟ้าทะเลอ่าวไทย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชม
โมงสี่สิบแปดนาทีนี่คือเข้าตรงเหนือพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีแล้วนะคะ
สลับกันนะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของการกลับมาของคุณทักษิณ
และเรื่องการโหวตนายกในวันนี้ด้วย ครับ